มาดูภาพจากกล้องหน้ารถเป็นอุบัติเหตุที่น่ากลัวนะครับ
เพราะว่ามีหญิงสาวอายุ ยี่สิบ ปี เป็นนักศึกษาปีหนึ่งของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ
ขี่รถจักรยานยนต์นะครับกลับจากการฉลองวันเกิด
แล้วก็ไปขี่รถเสียหลักชนขอบฟุตปาดข้างทาง
จนทำให้รถของเธอล้มและท้ายที่สุดเธอถูกรถบัตรทับอีกครั้งจนเสียชีวิต
เป็นภาพเหตุการณ์ที่กล้องหน้ารถสามารถที่จะบันทึกได้นะครับ
บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณสี่แยกไฟแดงอำเภออุทัยตัดอำเภอบางปะอิน
ถนนโรจนะขาออกตำบลสามเรือนอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครสิทธิยานะครับ
ผู้เสียชีวิตทราบชื่อก็คือนางสาวธิดารัฐผู้เงินอายุ
สิบ ปี เจ้าหน้าที่ก็ไปตามสืบสวนสอบสวนนะครับว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นได้อย่างไรแล้ว
ในขณะเกิดเหตุก็มีเจ้าหน้าที่เข้าไปยังจุดเกิดเหตุนะครับซึ่งสอบส
นายสมศักดิ์มั่นคงคนขับรถบัตรโดยสารประจำทางที่ขับรถ
จอดห่างจุดเกิดเหตุประมาณ สามสิบ เมตร แล้วก็ยืนรอให้การ
เล่าให้ฟังว่านายสมศักดิ์รับผู้โดยสารออกมาจากตัวเมืองอายุทยา
เพื่อมุ่งหน้าไปอำเภอวังน้อยโดยใช้ถนนโรจนะ
พอถึงแยกไฟแดงก็เกิดเหตุการณ์ขึ้นนะครับ
อนนั้นบนรถมีมีมีผู้โดยสารมา สี่สิบกว่าคนนะพี่ รถเพิ่งออกจากไฟแดงมารถวิ่งเกียร์สาม ตอนก็คือตอนนั้น
เขาล้มเองล้มก่อนหรือหรือ เขาล้มเขาชนเกาะแล้วครับล้มตะโคมแล้วเขาก็ดิ่งเข้ามาครับผม
มันเข้าล้อหลังมันไม่ได้เข้าล้อหน้า คือเราก็ไม่ทันแล้วนะ
โอ้รถออกเกียร์สามรถอีกเยอะค่อยๆวิ่งข้าม ตอนนั้นเห็นไหมพี่ไม่เห็นแล้วเห็นรู้รู้รู้ว่ารู้รู้ว่าเขาล้มรู้มาตอนนั้นรู้มา ตอนนั้นรู้มาว่ารถล้ม กระเด็นเข้า
ผมมองเลยนะพี่โคมแต่ผมมอง
ซึ่งหลังเกิดเหตุนะครับนายสุภาชัยผู้เงินพี่ชายของผู้เสียชีวิต
ก็เดินทางมาดูศพน้องสาวแล้วก็ร้องไห้ด้วยความเสียใจครับ
เล่าให้ฟังว่าน้องสาวเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ

หลังเลิกเรียนจะทำงานพิเศษหารายได้ที่โลตัสอายุทยา
ซึ่งวันเกิดเหตุก็ตรงกับวันที่ หก มกราคมที่ผ่านมา

เลิกงานกำลังจะกลับบ้านเพื่อมาฉลองวันเกิดกับครอบครัว
แต่ต้องมาเกิดอุบัติเหตุจนเสียชีวิตก่อน
ในวันเกิดเหตุวันนั้นวันที่หกก็คือวัน

วันเสาร์ที่หกนะครับเรานำเสนอข่าวนี้แล้ว
แต่ว่ามันยังไม่มีภาพจากกล้องหน้ารถออกมาให้เห็น
แต่ว่าก็เป็นข่าวสะเทือนใจนะครับ
เพราะว่าตัวผู้หญิงเองจะรีบกลับไป
ฉลองวันเกิดกับครอบครัวแต่ท้ายที่สุดก็ไม่ได้ฉลองวันเกิดนะครับ เป็นวันเกิดของตัวเองอะค่ะ
พอมาเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนซะก่อนนะครับ